คุณผู้ชมคะใครที่ชื่นชอบในเสียงดนตรีเสียงเพลงวันนี้
ดิฉันมีข้อเสนอดีดีมาบอกต่อ มีครอบครัวหนึ่งเขาประกาศขายบ้าน ทำไมฮะ
เขาบอกว่าขายบ้านพร้อมคอนเสิร์ตมีนักร้องเล่นกีต้าให้ฟรีแบบนอนสต๊อป

ชอบไหมคะดนตรีแนวนี้ นี่คือกลางวันใช่ไหม กลางวันคุณชอบไหมดนตรีแนวนี้
คุณสนใจข้อเสนอดิฉันไหม มันก็นานาจิตตังนะคุณอรัชพร
เออ ถ้าคนนะคนชอบเสียงเพลงก็เออก็ ก็เพลินดีใช่ไหม แต่คนไม่ชอบก็คงแบบ
จะอะไรกันนักกันหนา คนที่ถ่ายคลิปนี้ชื่อว่านางสมทบแพทองนะคะ
เธออยู่บ้านห่างจากบ้านของนักดนตรีที่ร้องเพลงอยู่เนี่ยหลังหนึ่ง
เธอบอกอยู่ที่นี่มาสิบสี่ปีแล้ว วันนี้ตัดสินใจขายบ้าน เป็นยังไงฮะ
ขายบ้านเลยเหรอ ไม่ครับ เหรอ ไม่ไหวแล้ว เขาร้องไม่หยุดเลยค่ะ
ร้องทุกวันร้องทั้งวันร้องไม่หยุด เขาจะซ้อมไปร้องได้ให้ล้านหรือเปล่า
ก็นี่ไงเขาบอกว่าเขาจะไปประกวดรายการเพลงดังเหมือนกัน ใช่ไหม
เดี๋ยวเรามีได้ไปคุยกับนักดนตรีท่านนี้ด้วยแต่คุยกับเจ้าของบ้านก่อน ใช่ไหม
เจอแต่คุยกับเจ้าของบ้านคนนี้ก่อนว่าเหมือนที่คุณบอกอะนะ
นาจิตังใช่ไหมเวอร์ไปหรือเปล่าถึงขั้นขายบ้านหนีเลยเหรอ
ก็คือไม่ได้บอกว่าเวอร์ เวอร์ไม่เวอร์ก็แล้วแต่มุมมองแต่ถ้าเรื่องเสียงเพลงของข้างบ้านเนี่ย
เราก็ไม่รู้ไงใช่ไหม คือมีคนอะพูดโจมตีเธอไงว่าแบบเวอร์ไปเปล่า
ขายบ้านเรื่องใหญ่นะถึงขั้นจะขายบ้านหนีเลยเหรอหรือต้องการแค่ประชดประชัน
นี่คือบ้านใช่ไหมเจ้าของบ้าน ครับ ใช่เธอบอกเธอไม่ได้เวอร์ ไม่ไหวแล้วจริง
เขาร้องเพลงดีกีต้าเสียงดังแบบนี้มานานกว่าเจ็ดเดือนแล้วอะ เนี่ยขาย นี่ ขายล้านสี่
ขายจริงโทรมาเลย ใครสนใจโทรไปเลยค่ะ เบอร์โทรมีนะฮะท่านผู้ชมครับ
หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะคะ เธอบอกว่าเธอทำทุกทางแล้วนะ ครับ
ปิดประตูบ้านปิดหน้าต่างก็แล้วอะมันก็เสียงมันก็ยังดังเล็ดลอดเข้ามาให้ได้ยินตลอด
จนสุดท้ายต้องมานั่งล้อมวงกันในครอบครัวแล้วคุยกันว่าเอายังไงดี
เราจะทำยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นดี ทุกคนก็เลยได้มติร่วมกันว่าขายเลย
ขายทิ้งเถอะแล้วไปอยู่ที่อื่น ติดป้ายประกาศเขียนบอกว่าด่วนประกาศขายบ้านแถมนักร้องฟรี
เล่นกีต้าได้อย่างต่อเนื่องจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน อย่าหาทำ
ขยันซ้อมขนาดนี้เข้าประกวดไปเลยเถอะ
เราก็ไม่อยากไปหรอกแต่มันต้องจำเป็นต้องไปไงคะ
นี้เขาซ้อมบ่อยมั้งคะแล้วก็ก็เลยขายเถอะแบบไปอยู่ที่อื่นดีกว่า
ว่างตอนไหนก็ร้องค่ะคือไม่ได้เป็นเวลาลูกค้าไม่มาซื้อข้าวเขาก็จะร้องเลย
ซ้อมเลยทันทีทันใดแล้วเขาไม่ได้ร้องอย่างเรา
เขาตะโกนร้องถ้ามีห้องอัดหรืออะไรอย่างนี้เราไม่มันไม่มีปัญหาหรอกค่ะพี่
หรือเขาจะไปซ้อมร้องที่อื่น ก็ไปซ้อมห้องห้องซ้อมเขาก็มีคุณก็ไปสิ เวลาว่างเขาก็ร้อง มีคนเขาอยู่บ้านกันบางทีเขาก็รำคาญ
คือเราก็พยายามที่จะฟังความทั้งสองข้างนะ ครับ
หลังจากที่คุยกับเจ้าของบ้านที่เขาประกาศขายแล้ว เราก็ไปบ้านของนักดนตรีรายนี้ที่เป็นคู่กรณีด้วย
นี่ไง เอาฟังซะหน่อยไหมล่ะ มีใครคนนั้นที่ดีกว่า บอกฉันสักคำว่าไม่รักฉันจะลาไม่อยาก เคยบอกว่ารักกันเคยบอกว่าฉันดี
เขาชื่อนายศักดิ์สิทธิ์วิสาทอายุสี่สิบเอ็ดปีนะคะ

บ้านเขาเปิดเป็นร้านอาหารตามสั่งชื่อใบกระเพรา

เขาจะมานั่งเล่นกีต้าหน้าบ้านประจำ

จริงเขาไม่ได้ร้องดังอะไรมากมายนะ

ถามว่าร้องทุกวันไหมก็ประมาณทุกวันแหละ

เขาตั้งใจว่าปีหน้าเดี๋ยวจะไปประกวดร้องเพลงในรายการดัง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยไปประกวดรอบออดิชั่นแล้ว

ก็เนี่ยเขาก็ซ้อมในบ้านไง คือเขา

ใช่ไหม เนี่ยแต่เขาบอกว่าเขาเล่นแค่ตอนเที่ยง

มันก็มีบางวันเท่านั้นแหละที่เขามีอัดเสียงบ้างตอนกลางคืน
แต่ไม่ใช่ทุกวันทั้งวันตลอดเวลาอย่างที่เขาถูกกล่าวหา
คิดว่ามันก็เป็นมันเป็นพื้นที่บ้านเราไงก็ร้อนอยู่ในบ้าน

มันก็แค่นี้เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานคือทุกคนสามารถที่จะดูหนังฟังเพลงหรืออ่านหนังสือเล่นเล่นเกมก็แล้วแต่แต่ผมเลือกที่จะเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ แม่คือด้วยด้วยความเคารพนะฮะ คือสิทธิขั้นพื้นฐานของบุคคลของประชา ค่ะ
เขาจะร้องก็ใช่ แต่ที่ชาวบ้านเขาอัดคลิปมาเนี่ย ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าบ้านหลังนึงอัดคลิปมากันแล้วกัน
ชาวบ้านเราก็ต้องแล้วแต่ว่าบ้านหลังไหนเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าก็บ้านเขาไม่ได้ไม่ได้มีอารมณ์อยากจะฟังอะ

แล้วร้องทุกวันอาจจะวันละหนึ่งชั่วโมงหรือว่าจะตอนเที่ยง
อะไรของเขาก็แล้วแต่แต่เสียงเนี่ยมันก็ลอยมาอย่างนี้ทุกวัน

เขาบอกเขาไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ถ้าเป็นผมผมก็ถ้าส่วนตัวผมนะผมก็

จริงต้องบอกก่อนว่าต้องย้อนกลับไปดูความสัมพันธ์ของบ้านสองหลังนี้ด้วย

ใช่เพราะว่าเขาเคยมีปัญหากันมาก่อนปีห้าเจ็ด
มีปัญหากระทบกระทั่งกันมาเรื่อยจนถึงขั้นทะเลาะวิวาสลงไม้ลงมือแล้วอะ

ถึงขั้นไปลงแจ้งความไว้ที่สพบางบัวทองแล้วนี่ไง

อก็คือเขาก็กินแหนงแคลงใจกันมาแบบประมาณนึงแล้วอะ

เราก็ลองไปถามเพื่อนบ้านคนอื่นอย่างที่คุณภาคภูมิบอกเหมือนกันนะว่า
มันก็นานาจิตตังค์เนาะบางคนโอเคบางคนไม่โอเค
แต่ส่วนใหญ่เขาก็เหมือนแบบมันอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็ไม่อยากจะมีปัญหาเขาก็เลยไม่ค่อยอยากให้สัมภาษณ์สักเท่าไหร่

นะคะมันก็มีทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบนั่นแหละ
เบื้องต้นตำรวจสพบางบัวทองบอกอย่างนี้

มาเลยเหรอ ตำรวจมาก็ต้องมาค่ะเขาก็บอกว่าก็อยากให้หันหน้าคุยกัน
ทางออกร่วมกันนะเพราะเอาจริงคือการขายบ้านมันเรื่องใหญ่จริงนั่นแหละมันไม่ใช่ว่าหนึ่งขาย
แล้วจะขายได้เลยแล้วสองขายแล้วคุณจะต้องไปหาซื้อที่ใหม่อีกนะครับไหนจะขนย้ายค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างเยอะค่ะอืม
ทั้งสองฝ่ายก็น่าจะดีกว่า

บ้านที่เขาไม่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาชอบนะ

เอาแต่พอดีเหมือนกันนั่นแหละเนาะ